แป้งนวลพันธ์ล่ำซามประธานสโมสรการท่าเรือเดินทางไปจังหวัดเลย
เป็นพันธมิตรกันในระดับภูมิภาคต่อสำหรับการท่าเรือ
ซึ่งความร่วมมือในครั้งนี้มีทั้งการพัฒนาทีมแล้วก็แลกเปลี่ยนนักเตะ
โดยเมืองเลยนั้นมีเยาวชนในอาคาเดมี่ที่สามารถส่งต่อมาถึงการท่าเรือได้
แล้วก็จะช่วยสร้างแรงกระตุ้นให้กับเด็กภูทรในจังหวัด
พัฒนาตัวเองเพื่อก้าวสู่เวทีไทยลีกและทีมชาติไทยในอนาคต
พร้อมฝากแฟนบอลเมืองเลยนั้นช่วยเชียร์การท่าเรือด้วยครับ
ขณะที่นายเลิศศักดิ์พัฒนาชัยกุลประธานสโมสรเมืองเลยก็เชื่อว่า

ก็ช่วยให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นตั้งเป้าจะเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก
หลังจากปีนี้เป็นปีที่สี่ที่ก้าวเข้าสู่ลีกอาชีพ
โดยเริ่มจากถ้วยพระราชทานประเภทงอจนขึ้นสู่ไทยลีกสามครับ
หลังจากจบงานได้มีการตั้งครัวมาดามต่อทันที
เพื่อช่วยเหลือชาวจังหวัดเลยซึ่งประสบอุทธกภัยนะครับ
หลังจากที่มีฝนตกหนักต่อเนื่องจนสร้างความเสียหายกว่า สองร้อย หลังคาเรือน
แล้วก็จะมีการลงพื้นที่แจกอาหารอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาสี่วันด้วยกัน
มาที่ฟุตซอลไทยลีกกันบ้างครับนัดเปิดสนามแข่งขันแบบปิด

เจอกับอันดับสามปีที่แล้วนะครับอย่างสุราช
เกมผ่านไม่ถึงนาทีครับจังหวะโต้กลับของสุราษฎร์
รอจังหวะนี้อยู่ครับจ่ายให้กับเรนาโต้ยิง
เช็ดเสาแรกเข้าไปครับได้บอลจากปรัชญาศรีมันตะ
สวนกลับแล้วได้ประตูทันทีครับกุ้งสายฟ้า
จากนั้นครับการท่าเรือพยายามจะบุกอย่างหนักเลยนะครับ
มีโอกาสยิงแต่ว่าออกบ้างติดเซฟของไกรมาศศิลพันธ์
วันนี้ก็ฟอร์มดีเหลือเกินนะครับ

ไกรมาสเนี่ยเซฟหลายต่อหลายครั้งแล้วก็ออกบอล
เปิดเกมให้กับเพื่อนร่วมทีมดีด้วยครับ

ไม่ได้สกอร์ครับเปิดสนามแพ้ให้กับสุราษฎร์ศูนย์ต่อหนึ่งครับ